ไปดูสายที่มันระโยงระยางแล้วมาขวางถนน
ทำให้มีผู้ชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์ไป
และถูกสายระยงระยางมันเกี่ยวคออีกแล้ว
คุณก่อนหน้านี้เราก็เคยนำเสนอข่าวเป็นความสูญเสีย
ที่เกิดขึ้นกับคุณป้าที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็โดนสายเกี่ยวคอ
มีทั้งที่ทั้งเสียชีวิตมีทั้งที่ได้รับบาดเจ็บ
นำเสนอข่าวกันบ่อยครั้งเหลือเกินนะครับ
คราวนี้เกิดขึ้นที่นครพนม
ผู้ประสบเหตุก็คือนายวันพิภพใหญ่ศาลอายุ ยี่สิบสาม ปี
อยู่หมู่เจ็ดตำบลเรนูอำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนม
แล้วดูสิคือต้องเอาผ้าก๊อตพันทั้งคอพันทั้งข้อศอกสองข้างเลย
นี่คือจุดที่มองเห็นนะ จริงยังมีอีกไงครับ
คือมันก็แบบหลังเหลิงลำตัวเขาเนี่ยเขาก็เป็นรอยถลอก
คือตามร่างกายเขาก็ได้รับบาดเจ็บจากรถจักรยานยนต์ล้มนะฮะ
แต่ว่าตรงคอนี่แหละสำคัญมาก
เพราะได้รับบาดเจ็บจากสายมันเกี่ยวนะฮะนี่ที่หลังเขาก็เป็นนะครับ
เขาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนวันอาคารที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ก่อนเกิดเหตุเขาได้ขี่รถจักรยานยนต์
เพื่อไปร่วมงานศพในพื้นที่อำเภอเมืองสมุทรปราการ

ก็ขี่รถกลับมาตามถนนสุขุมวิทย์มุ่งหน้าเข้าบางปู
แต่พอมาถึงสามแยกไฟแดงโค้งโพ
เลี้ยวขวาเข้าไปที่ถนนสายลวดตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการ
จะไปจุดนั้นเพราะจะไปหาแฟนสาว
แต่พอเลี้ยวเข้าไปได้ประมาณแค่ห้าสิบเมตรเองคุณ
เพิ่งจะเลยทางโค้งมานะครับ
อยู่เหมือนมีอะไรมาบาดคอ

รถล้มตัวเองล่วงลงจากรถเลยนะครับ
ส่วนรถมันยังแล่นไปชนท้ายกับรถกระบะ
ก่อนที่จะมีรถซาเล้งพ่วงข้างอีกคันตามหลังมา
ก็ถูกสายเคเบิ้ลเกี่ยวดุมล้อจนแล่นต่อไม่ได้ด้วย
เพราะว่าพอเกี่ยวคอเขาใช่ไหมคุณ
สายมันก็เขาเรียกว่าอะไรดีห้อยต่อห้อยหรือว่ายานลงมาอีกนะฮะ

ฟังเสียงคุณพี่เขาเล่าให้ฟังถึงเหตุการณ์นี้หน่อยฮะ คือผมไปงานศพมาครับก็ผมมาจากเส้นสุขุมวิทผมกำลังจะวิ่งเข้ามาเส้นสายลวด พอผม เลี้ยวออกจากไฟไฟเขียวปุ๊บผมก็เลี้ยวขับมาปกติ ด้วยความที่ว่ามืดแล้วผมมองไม่เห็นผมก็เลยขับมาปกติแล้วทีนี้สายไฟก็เกี่ยวคอผม

ของสายเคเบิลออกมารับผิดชอบค่าเสียหายทั้งต่อตัวเขาเอง
และของทุกคนที่ประสบเหตุ
เพราะถ้าเกิดมีรถจักรยานยนต์ที่ขี่มาเร็วกว่านี้
และถูกสายเคเบิ้ลมันเกี่ยวแบบนี้

หรือเขาบอกอาจจะคอขาดเสียชีวิตได้เลยนะครับ